ขอต้อนรับน้องนนท์ สวัสดีค่ะ สดใสมาเลย เอ่อ

ทำไมวัยรุ่นต้องแต่งตัวแบบเสื้อมีรูอะไรแบบขาด

สไตล์วันสไตล์พุ่งก็ยังไม่รู้
ก็เป็นของช่องของผมจะเป็นช่องชื่อว่ามีเพื่อนดังนะครับ
ก็จะเป็นแบบว่าเอาเพื่อนที่แบบเป็นนักแสดง

หรือเคยร่วมงานกันมาออกรายการอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ครับ

เพิ่งทำมาประมาณสองเดือน ครับผม ไฮโซ

แล้วพี่ก็มาออกรายการให้ผม น่ากลัวจังเลยคำนี้ เป็นการแลกเปลี่ยน
ไปทำอะไรบ้างอะ เราก็จะคุยในเรื่องของแบบว่าชีวิตประจำวันเขาเป็นยังไงเพราะบางคนเขาเป็นพระเอกดัง

ก็จะรู้สึกว่าบางคนก็จะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเก๊กว่ะอะไรเงี้ยพอมาออกรายการเรา
แบบมันก็จะมีความแบบว่าสบายมากขึ้น เป็นเพื่อน คุยกัน อะไรเงี้ยครับผมใช่ ได้ ผ่อนคลายแล้วก็รีแลกซ์ถ้าพี่เป๊กไปกับพา
ว่ามีความฉลาดในการช้อปปิ้ง เอาละวันนี้เราจะต้องมาวัดกันค่ะว่า ก็ต้องวัดกันเลยครับว่าฉลาดหรือไม่ฉลาด
ขันกันเลยค่ะคำถามก็คือของชิ้นไหนราคาถูกที่สุดและ
ของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านนู้นค่ะ นิดนิดหน่อยหน่อยก็ไม่ได้นะ ฮะให้มันรู้มั่งใครผัวใคร อะไร
เมียเฮ้ยเฮ้ย ไม่รู้น้ำหนักเท้าฉันเหรอ ฮะ อยากหลับคาเท้าเหรอ เอาแบบเมื่อคืนไหมหลับคาเท้าแบบเมื่อคืนไหม เออนอนรอเลยเดี๋ยวไปเหยียบขาให้เดี๋ยวไปเหยียบขาให้ แค่นี้แหละ เมียมันก็อย่างนี้เลยนะ เฮ้ย กระทืบเหรอ โอ้ อิตาบ้า
ดี ถ้ามีเมียแย่ ๆนั่น เหมือนมีแม่ อย่ามีมันเลยเมีย คนเราก็อย่า

น้ำตาลหวานๆมันยังบอกว่าขมเลย

ยังเพิ่มคุณค่าพาอิ่มหนำ

ช่วยยังเพิ่มเสริมสร้างร่างกายให้กำยำ

กล้วยไม่เคยทำให้ช้ำดังนารี

เอาอีกเอาอีก
สักตะวะดื่มเหล้าเมาแล้ว

สอดสายตาหาเด็กไว้ดูดี

ท่านชายจะสุขสมหวังเมื่อตังมี เออ

เอาอีกเอาอีก
สักกวาหน้าหนาวสาวนอนตด

เหม็นไปหมดทั่วมุ้งยุงบินหนี

ตดของนางร้ายยิ่งกว่าดีดี

ยุงบินหนีไปหมดเพราะตดนะ

เอาอีกเอาอีก เอาอีก

ไอเดือยเงินมาละ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งลูกรอแป๊บหนึ่งนะ

แต่นี้พี่เบิร์ดอะเขาร้องท่อนโอไม่ได้อะ

ตอนพี่แอลยอดรักสลักใจเข้าห้องอัดเสียงไม่มีอย่างนี้เลย

ผมบอกไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวส่งไอ้เดือยเงินไป

ผมไม่เชื่อ เออ ไม่เชื่อ ได้เดี๋ยว
เดี๋ยวผมทำโอมให้พี่ร้องเลย

ถามเนี่ยว่าพี่ลงไปไหน เออ

เขาเป็นคนไม่ค่อยอยู่นิ่งไม่ค่อยอยู่เฉย

แล้วก็เป็นคนขยันทำมาหากิน
ตอนนี้ร้านครัวลุงลงเขาอยู่แบบ

อยู่ตัวแล้วอยู่ตัวแล้วขายดีอยู่แล้ว

ไม่ใช่ติดจา เคยเป็น
ไอ้ธงอะ เดี๋ยวครับ ครับ
นี่ ให้ตรงอย่างนี้เวลาเลี้ยว มึงดูเอาเองมึงดู
ลุงรงเปิดตัวยิ่งใหญ่ขนาดนี้
รับรองว่าต้องไม่ธรรมดาแน่

พรุ่งนี้มาติดตามความสนุกกันต่อ
ส่วนตอนนี้มีคำถามสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านรออยู่
เข้ามาร่วมสนุกกันเยอะนะครับ
ใครรู้บ้างว่าเมนูอาหารจากร้านแอนตี้แอน
เมนูนี้เมนูไหนราคาถูกที่สุด

เลสโซ ออริจินัล
เรสเซลอัลมอนด์
ท่านผู้ชมที่รู้คำตอบก็เข้าเฟซบุ๊ก
แล้วกดติดตามเพจแกงป่วนด้วนราคา
และกดไลค์กดแชร์คำถามข้อนี้
แล้วพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกต้อง
ก็รอลุ้นกิฟต์วอเชอร์มูลค่าห้าร้อยบาท
มีเวลาร่วมสนุกถึงเที่ยงคืน
ของวันที่เทปนี้ออกอากาศ
ทางไทยรัฐทีวีเท่านั้น

เงินรางวัลก็ไม่ต้องแบ่งใคร

เจ้าตุ้งเจ้าตุ้งตายแสบตายปอด

ขอดูหน่อยครับ ได้ครับผมวิ่งไปสิบครับไปเลย
ไปเลยไป
สวัสดีคุณยาย